ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมที่ต้องบอกว่า

มันจริงมันมาก

แต่ของผมเนี่ยมันแท้มันจริงไม่เชื่อไปดูครับ

เถียงสิเถียงสักคำว่านี่ไม่มัน

แบบนั้นคนละเรื่องกันไม่ได้เทศนาปะโถ

เพราะว่าพวกเขามีเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น
ในการที่จะใส่มันเทศเข้าไปให้เต็มถุง
โอ้ พอละครั้งดังเป้ง
หมดเวลาหนึ่งนาที

ได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ

นี่คือบรรยากาศของงานเทศกาลมันเทศ

เขาจัดกันที่บ้านตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ
นี่ภายในงานชาวบ้านเข้ามาต่อคิวกันยาวเหยียดเลยนะครับ

ก็จะมีการเผยแพร่ผลิตผลของทางการเกษตร
ที่บ้านตาขันที่ขึ้นชื่อย่างบ้านเทศนี่แหละครับ

ทางอบตเขานะครับได้จัดงานนี้
เพื่อให้ทุกคนนั้นเกิดความรักสามัคคีในท้องถิ่น
แล้วก็เป็นการนำพืชอย่างมันเทศเนี่ยนะครับ
เป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพืชทางการเกษตรนะครับ
ที่บ้านตาขันนั้นปลูกกันเป็นอาชีพเสริม
ปลูกกันเป็นจำนวนมากมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
อย่างที่ผมบอกครับกิจกรรมเขาก็จัดนาทีทองให้
ก็คือการนำมันเทศสดเนี่ยจำนวนสามตันนะ

คือถ้าอยากจะได้ร่วมกิจกรรมนี้ก็ซื้อคูปอง

บาทเท่านั้นคุณได้มันเป็น
โกยเท่าไหร่ก็โกยไป ภายในหนึ่งนาที
นี่แหละครับแล้วเขาไม่ใช่เปิดให้แค่เหล่าบรรดาเกษตรกร
อะไรพวกนี้เท่านั้นนะคือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมงาน
ก็มาร่วมกันได้นะครับโกยกันสนุกสนาน
เถอะโยมอะ ไม่ใช่โกยเถอะโยมโกยเถอะโยมก็หนีผีครับ
แต่เนี่ยโกยเถิดมันเทศ

เอากลับไปรับประทานให้อิ่มหมีพีมันกันไปเลย
เยี่ยมไปเลยอิ่มมันแน่นอน ถูกต้องครับ
แล้วนอกจากนี้นะภายในงานเขายังมีการแข่งขัน
ยิงหนังสติ๊กกระสุนดินดำ
ยิงหนังติ๊ก ยิงไปไหนยิงไปไหนอะ
ยิงไปที่เป้าหมายก็คือผลมันเทศครับ

เดี๋ยวนะแล้วมันเทศนี่ก็แกว่งไปแกว่งมา
เป็นเป้าลอยไม่ง่ายค่ะคุณ
ต้องเล็งดีตาดีได้ตาร้ายเสีย
ต้องใช้ความชำนาญในการยิงหนังติ๊กหน่อย
หนุ่มแบบเด็กอย่างนี้น่าจะถนัดนะ
เพราะฉะนั้นคนที่ตาดียิงแล้วโดนแล้วเป็นผู้ชนะเลิศ
ก็จะได้รับเงินรางวัลจากกิจกรรมนี้ไปห้าร้อยบาท
ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
นี่แหละครับเป็นกิจกรรมดีๆที่มีนำมาฝากอยู่ที่จังหวัดระยอง
ระยองเขาก็มีมันเทศด้วยเนอะ
ยากนะคุณนะ อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย เพราะว่ามันแบบเป้าใหญ่ มันเทศให้ยกมือไหว้ อันนี้ยิงใกล้ๆ ใช่
แล้วถ้ามันง่วงอะ ไม่มีมันง่วง มันง่วงก็นอน มันง่วงไม่มีมีแต่มันม่วง เออ มันม่วง